อะ ต่อไปนี้หัวเราะไม่ออกจำสารศาสตร์ได้ไหม จำได้ อ่า
ไทยรัฐลงเอาไว้บอกว่าครูทำร้ายเด็กสารศาสตร์อีกแล้ว
คราวนี้ที่ปากน้ำเทปกาวปิดปากแม่พาแจ้งความ โอ้โหโหดร้ายจัง
แล้วทางโรงเรียนบอกว่าจะเยียวยาให้หนึ่งหมื่นบาทเอาแสดงว่าทำจริงอะเนี่ย
ทำจริงอย่าไปยอมค่ะ อ้าวแม่แม่ไม่ยอมแม่บอกว่าดำเนินคดีให้ถึงที่สุดครับ
ผู้ปกครองนำเอกสารการลงบันทึกประจำวันนะฮะของสพบังปู
แล้วก็ใบรับรองแพทย์ของโรงพยาบาลเข้าร้องเรียนต่อสื่อมวลชน
โดยเล่าแบบนี้บอกว่าลูกคุณแม่อายุหกขวบ
เรียนอยู่สารศาสตร์วิเทศสมุทรปราการถูกครูประจำชั้นปหนึ่งทับห้า
ลงโทษด้วยการเอาเทปกาวมาปิดปากแล้วใช้มือทุบหลัง
ลูกชายมีอาการผิวหนังอักเสบบริเวณริมฝีปากนะครับ
ทั้งยังถูกลงโทษด้วยการให้อั้นปัสสาวะจนกว่าจะหมดชั่วโมงเรียนโอ้ย
นะฮะส่งผลให้ลูกเกิดอาการกลัวครับ เมื่อเธอสอบถามเรื่องนี้จากครูประจำชั้นนะครับ
เจ้าตัวก็ยอมรับว่าทำจริงเธอจึงแจ้งความที่สภ.บางปู
เมื่อ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมที่ผ่านมา ต่อมาทางโรงเรียนเสนอจะจ่ายเงินเยียวยา
เป็นเงินหนึ่งหมื่นบาทแต่เธอคิดว่าเงินจำนวนนี้ไม่สามารถชดเชย
กับสิ่งที่เกิดขึ้นกับลูกเธอได้จึงไม่รับแล้วยืนยันจะดำเนินคดีให้
ถึงที่สุดผู้ปกครองอีกรายนะครับเล่าบอกว่า ลูกชายเนี่ย
เรียนอยู่ห้องเดียวกันแล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ย
เคยมาเล่าให้ฟังว่าเห็นครูประจำชั้นทำโทษเพื่อน
ด้วยการใช้เทปกาวปิดปากส่วนลูกชายก็ถูกทำโทษด้วยการทุบหลังเหมือนกัน
เธอจึงนำเรื่องนี้มาปรึกษากันในกลุ่มผู้ปกครองกันเองนะครับ
แล้วก็มองว่าเป็นการลงโทษที่เกินกว่าเหตุ
จึงตัดสินใจเข้าแจ้งความเอาผิดเอาผิดกับคุณครูประจำชั้น
เบื้องต้นตำรวจสภบางปูนะครับขอให้ทั้งสองฝ่ายไปเจรจากันก่อน
หากตกลงกันไม่ได้จะเรียกครูประจำชั้นมาสอบปากคำ
ก่อนจะแจ้งข้อหาต่อไปโดยยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย
และล่าสุดครับคุณผู้ชมครับผู้สื่อข่าวติดต่อไปยังโรงเรียนสารศาสตร์วิเทศสมุทรปราการ
แต่ทางผู้บริหารยังไม่สะดวกที่จะให้ข้อมูลในเรื่องนี้ครับ